เขาแวะมาทักทายที่บันเทิงไทยรัฐของเรา
มาพร้อมกับการย้ายค่ายย้ายสังกัดใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ
ประเดิมด้วยซิงเกิ้ลใหม่ฉันนอนไม่หลับค่ะ
เล่าเรื่องราวความเหงาจนนอนไม่หลับ
เพราะว่าอยากจะมีใครสักคนมาบอกฝันดีก่อนนอนนั่นเองค่ะ

ฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐติดตามกันด้วยนะจ๊ะ

เอามาฝากแฟนไทยรัฐทีวีกันด้วยนะคะ
หนุ่มบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงรัก

ก็แอบมีความกังวลแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ

แฟนคลับให้การตอบรับเป็นอย่างดี

ให้การตอบรับเพลงมีเธอเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าใครที่กำลังมองหาเพลง

น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงฮิตในงานแต่งได้เลยล่ะค่ะ